คืนนี้แล้วนะคะที่คุณกระแตอาสยามจะจัดพิธีบวงสวงองค์ราหู
อย่างที่เราเคยนำเสนอไปนะคะว่าองค์ราหู
ตามความเชื่อของเธอเนี่ยทำให้ชีวิตเธอดีมาก
นะคะซึ่งสำหรับค่ำคืนนี้นะคะกระแตบอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะว่า
เธอจะไปร่วมพิธีบวงสวงบูชาองค์ราหูครั้งใหญ่ค่ะ
ที่สำคัญนะคะเป็นพิธีแบบโบราณค่ะ
ตามตำราของครูบาอาจารย์ที่เธอแล้วก็ครอบครัวนับถือค่ะ

จะมีการจุดเทียนนะคะเป็นเทียนองค์ราหูเก้าเซียนค่ะ

ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกของโลกพูดแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ซึ่งแฟนสามารถติดตามได้นะคะเดี๋ยวเธอจะไลฟ์สดนะคะ

ก่อนจะไปชมพิธีบูชาราหูของคุณกระแตคืนนี้
แน่นอนค่ะเราวีดีโอคอลสอบถาม

เลขที่บ้านคุณผู้ชมเลขที่บ้านของสาวปังคนนี้จะเป็นเลขอะไร

ท่านเมตตาอยู่นะ อย่างเงี้ย

หรอทับห้าสิบสอง อะไร
เจ็ดทับห้าสิบสองเป็นตัวเลขที่บ้านของกระแตอาสยามนะคะ